เอาละค่ะช่วงเช้าสดใสเช้าแบบนี้นะคะ
วันศุกร์ก็ต้องพากันไปทำบุญดูจากชุดดิฉันแล้ว

ใช่ค่ะประหลัดจังหวัดสระบุรีนะคะนำข้าราชการในพื้นที่นะคะ
ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ทั่วประเทศ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่คุณแม่ของประหลัดนะคะ
ซึ่งอายุมากเดินไม่ไหวต้องนั่งเกี้ยวนะคะ
ร่วมขบวนแห่นาคขึ้นเขารับบุญลูกชายด้วยค่ะ

งานนี้เป็นงานอุปสมบทหมู่นะคะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระบรมราชินีนาฏค่ะ
ขบวนแห่หน้าครั้งนี้นะคะก็มีขึ้นที่วัดพระพุทธฉาย
หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆเพราะ
ว่าเป็นงานบวชของคุณทิวาวัชรการ
เป็นประหลัดจังหวัดสระบุรีนั่นเอง
ก็นำทีมข้าราชการในพื้นที่ สิบเอ็ด คน
ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทพระสงฆ์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รูปทั่วประเทศนะคะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏค่ะ
โดยมีนายชะรัฐบุญยศาสตร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
เป็นประธานเองเลยนะคะในฝ่ายคาราวาส
ส่วนพระครูพระราชธีราค่ะ
รองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ความน่ารักของงานบวชงานแห่ครั้งนี้
ก็อยู่ตรงที่ความห่วงใยของคุณแม่ของคุณประหลัดนะ
ประเมินแล้วว่าท่านไม่สามารถเดินขึ้นเขาได้
บันไดนี่เกือบสามร้อยขั้นเลยนะคะ

ระยะทางนี้ก็ไกลเหมือนกันหนึ่งกิโลเมตร
อยากจะร่วมงานบวชของลูกชายให้ได้เลยค่ะ
แน่นอนนะเป็นคุณแม่ก็อยากเห็นลูกชายบวชนะนะ

คุณประหลัดจังหวัดสระบุรีก็เลยสั่งเตรียมเกี้ยวพิเศษเอาไว้
ให้คุณแม่นั่งพร้อมคนหามเสร็จสับเลยนะคะ

มุ่งหน้าเข้าสู่โบสถ์บนเขาพระพุทธฉายไปรับบุญบวชลูกชายได้แบบ
มีคนหามเรียบร้อยนะคะเห็นแล้วต้องยกนิ้วให้เลย
ยกนิ้วให้ทั้งตอนนี้น่าจะเป็นพระแล้ว
นะคะรวมทั้งคุณแม่ด้วยที่มาด้วยจิตกุศลจริงนะคะ
หลังจากนี้ค่ะพระภิกษุใหม่ทั้งหมดจะร่วมกัน
ศึกษาปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์
วายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ให้มีพลนามัยสมบูรณ์แข็งแรง
อยู่คู่ปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ